ไปดูความคืบหน้ากรณีเด็กหญิงวัยขวบเศษที่จังหวัดเชียงใหม่
ถูกสุนัขจรจัดแถวบ้านรุมกัดนะครับ
บาดเจ็บสาหัสมีแผลทั่วร่างกายกว่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่ง
วันนี้พ่อกับแม่ของหนูน้อยคนนี้ยืนยันว่า
เคยแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มาจัดการกับสุนัขจรจัดเหล่านี้แล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่มีใครมาจัดการให้ เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เจ้าตู่ถือเป็นสัตว์สี่เท้าที่จัดไว้ว่าเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ ด้วยเพราะความน่ารักและความแสนสนในบางเวลา ทำให้สุนัขกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่สำหรับสุนัขในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ กลับถูกนำมาตัดหางปล่อยวัดจนทุกวันนี้สุนัขทางเข้าหมู่บ้าน
โพทองเจริญมีมากกว่าหลักร้อยตัว ประชาชนชาวบ้านที่เลี้ยงสุนัขเสร็จแล้ว

เพราะว่าไม่ได้ดูไม่ได้ทำหมัน
พอเลี้ยงไม่ไหวก็เอามาปล่อย
ด้วยความที่ถูกนำมาทิ้งต่างช่วงต่างเวลา
สุนัขจุดนี้จึงใช้ชีวิตแบบฝูงใครฝูงมัน
และทุกฝูงก็มักจะมีผู้นำ
และโดยสัญชาตญาณของสุนัขหากข้ามเขตกัน

ซึ่งปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นเรื้อรังมานานมากกว่า ห้า ปี
ที่สำคัญเรื่องนี้นายแสงเพชรสุวรรณมณี
พ่อของหนูน้อยวัยหนึ่งขวบสามเดือน
ที่ถูกสุนัขจรจัดกัดจนสาหัสรู้เป็นอย่างดี
และก็คิดมาตลอดว่าหากไม่มีการจัดการเรื่องสุนัขจรจัดอย่างจริงจัง
สักวันหนึ่ง สุนัขเหล่านี้จะต้องกัดใครคนใดคนหนึ่งในชุมชน
ผมร้องเรียนมาเป็นเป็นเกือบเจ็ดสิบครั้งแล้วนะครับ
นะครับก็ร้องเรียนมาแต่ก็ ว่าง นะครับว่างเปล่า
สิ่งที่นายแสงเพชรกังวลดันเกิดขึ้นจริง
และผู้โชคร้ายกลับเป็นลูกสาววัยหนึ่งขวบ
ที่เป็นแก้วตาดวงใจของเขา
นายแสงเพชรบอกว่าหัวใจแทบแตกสลาย
เมื่อเห็นฝูงสุนัขรุมกัดลูกสาวตนมากกว่า หกสิบ ตัว
ส่วนมูลเหตุทั้งหมดมาจากการที่ตน

จุดที่ลูกจะวิ่งเล่นเป็นประจำทุกวัน
และวันนั้นสุนัขดันกัดกัน
เนื่องจากแย่งสุนัขเพศเมีย

พอมันเจอหน้ากันแล้วมันจะมีตัวเมียอยู่เป็นตัวตัวล่อ

พอต่างคนก็ต่างมาวิ่งกันพอดีเด็กเดินออกมาพอดี

วันแรกถ้าเห็นนี่จะรู้เลยเลือดทั้งตัวเลยคือว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดร้อนไปถึงฝ่ายปกครองระดับอำเภอ

จนนำมาสู่มาตรการการจัดระเบียบ
และเตรียมจัดระเบียบสุนัขจรจัดออกนอกพื้นที่
และให้หนูน้อยวัยขวบเศษรายนี้เป็นรายแรกและรายสุดท้ายที่จะถูกสุนัขจรจัดกัด
ส่วนอาการบาดเจ็บหนูน้อยวัยขวบเศษขณะนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แต่ทางแพทย์ยังขอให้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกระยะหนึ่ง
เนื่องจากสุนัขที่กัดนั้นเป็นสุนัขจรจัด
และแพทย์ต้องการรอให้มั่นใจว่าหนูน้อยรายนี้จะไม่ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า
จตุรวิทย์สวนเรืองถ่ายภาพณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ทางเทศบาลในพื้นที่จะเข้าไป จับสุนัขจรจัดนะครับที่กัดหนูน้อย
ทั้งหมดมีร้อยกว่าตัวพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้านะครับจะเอายาสลบปนกับอาหารให้กินเพื่อจะเอาไปอยู่ในศูนย์ที่จะดูแลแล้วก็ให้ห่างไกลจากผู้คนในชุมชนนะครับ